บอกเลยว่าอารมณ์เสีย
โสดไม่ถูกใจกับข่าวนี้ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นคู่จริงกันจนได้

นี้ฉันเชียร์มากนะคะ
คู่ที่ฉันเล่าต่อไปนี้น้องใบเฟิร์นพิมชนกและน้องนายนภัสนั่นเอง
ซึ่งหลังจากที่เสร็จนะคะก็จะให้สัมภาษณ์คู่กันเป็นครั้งแรกอีกด้วยนะ
นายเกิดห้าพฤษภาคมคุณผู้ชมที่ผ่านมานั่นแหละ
น้องของขวัญจากใบเฟิร์นเนี่ยนอกจากเค้กที่ทำให้แล้วนะ
มีอย่างอื่นให้อีกหรือเปล่าน้องนายตอบแบบเขินๆบอกว่า
ก็มีของขวัญให้อีกเหมือนกันครับแถมถูกใจมากด้วย
ซึ่งรู้ไหมคะว่าเป็นอะไรคุณผู้ชม
อ่าเป็นกีต้าค่ะจำได้หรือเปล่า
น้องนายเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นกีต้า
ใบเฟิร์นก็เลยซื้อกีต้าให้ซะเลยอุ้ยนะคะ

เตรียมจะเล่นกีต้าตัวนี้ครั้งแรกในคอนเสิร์ตพี่แจ้

แต่ว่าซื้อของขวัญให้แบบนี้หลายคนเขาอยากรู้ว่า
เอ๊ะแล้วสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้
มันสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วหรือยัง

ประกาศชัดกลางวงสัมภาษณ์พี่นักข่าวเลยว่า
ไม่ติดนะคะที่พี่จะเรียกว่าแฟน

เพราะทุกอย่างมันดีขึ้นตั้งแต่มีกันและกัน

แต่ว่ากลับมาหรือว่ามีคนนี้อยู่ข้าง

แล้วก็ผมก็อยากเป็นพลังงานที่ดีให้เขาเรื่อย

ความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจากเพื่อนแล้วก็พัฒนามาถึงจุดนี้
เรียกว่าแฟนก็ไม่ติดอะเนาะ

คำตอบเรามันจะต้องแบบ คำตอบเรามีแค่สอง choice ค่ะ yes or no ค่ะคุณเฟิร์น พูดได้เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวนั่นใบเฟิร์นอันนี้

ผู้ชายตอบเสร็จค่ะ ภาษา

ค่ะ คือไม่ติด
ก็คือเป็นแฟนกันแต่นิดนึงนะแอบแบบว่าแซวนิดนึงได้ไหม
เกร็งจนปากสั่นแล้วคือหลายคน
จับอาการได้ต่อให้น้องนายหน้านิ่งแต่หูน้องนายแดงมาก

นักข่าวก็บอกมาไอ้ตอนบอกครับฉันคิดว่าฉันเป็นใบเฟิร์น